มาดูกัน หน่อยค่ะวันนี้หนึ่งกรกฎาคมค่ะครับ
ใครที่รอเรื่องเกี่ยวกับโชคอยู่เนี่ยฟังข่าวนี้
ดูข่าวนี้ต้องเงยหน้ามองจอด้วยนะ
เพราะว่าบางทีเราบอกอะไรที่เห็นมันไม่ได้
ให้คุณผู้ชม ดูเองส่องเอง ต้องเห็นด้วยตา

อุดรก็มีโคราชก็มีแล้วก็สุพรรณด้วย
เอาไปดูที่อุดรกันก่อนละกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ข่าวนี้เนี่ยพาไปที่วังนาคินคำชโนธ
อันนี้คือเป็นเจ้าประจำยังไงก็ต้องมาที่นี่
คนไปเยอะฮะ ใช่ค่ะที่อำเภอบ้านดุง
จังหวัดอุดรธานีนะคะชาวบ้านนักท่องเที่ยว
แม่ย่าศรีปฐุมมามาแบบไม่ขาดสายเลยค่ะ

ว่าตัวพญานาคขึ้นเกาะโก่งตัว
รูปปั้นตรงจุดแบ่งระหว่างโลกมนุษย
กับเมืองบาดานแตกร้าว
ทีนี้คอหวยค่ะโอ้โหฮือฮา
ไปส่องเลขกันเยอะกว่าทุกครั้งเลย
แล้วนี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ชาวบ้านเขานิยม
ไปส่องหาเลขเด็ดจริงมันมีสามจุดนะ
มันมีบริเวณลานพิธีบวงสวง
หน้าศาลพ่อปู่และแม่ย่า
แล้วก็ที่พลาดไม่ได้ก็คือที่รอบต้นมะเดือยักษ์
แล้วก็ต้นไซล้มเนี่ยคุณผู้ชม
รวมถึงน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต
นี่คุณผู้ชมลองดูชัดเอียงคอดูสิคะ
นี่เห็นเป็นเลขอะไรเห็นเป็นเลขอาราบิก

ส่วนบรรยากาศในสำนักสงฆ์พุทธอุทยานหรือว่าคำชโนธ๒
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ที่นี่ก็คนคึกคักเหมือนกันนะครับ
ทั้งชาวบ้านและก็นักท่องเที่ยวพากันไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
โดยชาวบ้านหลายคนส่องหาเลขเด็ดด้วยการโรยแป้งตามต้นชะโนด
แล้วก็นำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อเหมือนกันนะครับ
อีกที่หนึ่งละกันค่ะคุณผู้ชมที่สุพรรณบุรีนะคะ
วัดอุทุมพรารามหรือว่าวัดไผ่แขก
ชาวบ้านเขาก็ไปไหว้ขอพรจากหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
และพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีไปกันแบบคึกคักตลอดทั้งวันเลยล่ะค่ะ

เพื่อดูขอเลขเด็ด ลุ้นเหลือเกินค่ะ โอ้โ หครับ
ว่าออกมาจะเป็นเลขอะไร
อันนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ไม่ได้บอกมาเนี่ยนะคะ

แต่นี่คุณที่อ่างน้ำมนต์
เดี๋ยวมันยุบยับไปหมดเลยอะ เอาคุณเห็นเยอะเหรอดิฉัน เยอะมาก

เขามีการแบบว่าปริ้นต์แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ปริ้นต์ออกมานะ

เขาบอกว่าบางทีไปดูที่หน้าอ่างน้ำมนต์จะไม่เห็น
ต้องถ่ายใส่มือถือไปพลิกไปตะแคง
นี่นะครับแล้วก็มีเทพเจ้าทันใจนะ

ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะวันนี้ทุกคนเลยนะคะ